ใกล้จะคลอดเต็มทีแล้วนะคะสำหรับลูกคนแรกของพี่หนุ่มสอนราม
งานนี้เพื่อนสนิทอย่างพี่มอสปฏิพาเนี่ยก็ออกอาการเหอะหลานอยู่ไม่น้อย
เพราะว่าเตรียมของขวัญชิ้นใหญ่ไว้รอรับหลานแล้ว
นั่นก็คือสร้อยเส้นใหญ่ซึ่งเป็นสร้อยคอทองคำนั่นเองนะคะ
อะเหอะขนาดไหนนะคะไปถามพี่มอสกันเลยค่ะ
เพิ่งเจอกันที่คอนเสิร์ตที่โรงเบียร์เรียบด่วน
พร้อมหรือยังอะไรอย่างเงี้ยก็คุณพ่อบอกพร้อมแล้ว
ก่อนไปเจอโรงพยาบาลอีกนะฮะแล้วก็
แล้วก็เราถ่ายรูปกันแล้วก็วันนี้มาทำอะไรอย่างนี้
หนุ่มบอกว่ามาอันเตอร์ซาวน์ ก็ทุกอย่างสมบูรณ์
รู้สึกเปลี่ยนไปนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนพี่หนุ่มตัวคนเดียว
ตอนนี้มีลูกมีภรรยาแล้วเนี่ยก็เปลี่ยนไปครับ
เตรียมรับของหลานครับผมเดี๋ยวผมจะไปดูทองสักเส้นหนึ่ง